บอกเลยว่าช่วงนี้เมืองไทยเนื้อหอมนะคะ
เพราะว่าศิลปินดังเกาหลีเนี่ยเขาบินมาเมืองไทยบ่อย
หนึ่งในนั้นก็สาวสวยคนนี้เลยนะซองเฮเคียวนั่นเองค่ะ
โอ้โหสามสิบเจ็ดปีแล้วนะแต่ว่ายังหน้าสวยเด้งเด็กอยู่เลยนะจ๊ะ
ก็เดินทางมาเยือนเมืองไทยเพื่อร่วมงานเปิดตัวเซรั่มแบรนด์ดังแดนโสมค่ะ
แล้วก็แนะนำเคล็ดลับความสวยตามแบบฉบับของซุปตาให้ได้ฟังกันด้วยนะคะ
ซึ่งระหว่างพูดคุยกันบนเวทีค่ะเฮเคียวก็ยิ้ม
แล้วก็บกมือทักทายแฟนอย่างเป็นกันเองด้วยนะคะ
คือเรียกได้ว่าห้างแทบแตกอยู่เหมือนกันนะคะเมื่อวานนี้
รวมไปถึงในตอนท้ายก็ไม่ลืมขอบคุณแฟนชาวไทยทุกคน
ที่มารอต้อนรับทั้งที่ห้างเมื่อวานนี้นะคะแล้วก็ที่สนามบินด้วยเธอรู้ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะที่จะมารอกันตั้งแต่เช้าตรู่เลยเพื่อจะมาเจอเธอแค่แป๊บเดียวสำหรับปีนี้ยังไม่มีละครให้แฟนๆได้ติดตามนะคะเพราะว่า
เธอบอกว่าขอเล็งๆก่อนบทละครที่ถูกใจก็กำลังตัดสินใจอยู่ และช่วงนี้ค่ะตัวเธอก็เลยขอโฟกัสที่งานพรีเซนเตอร์ที่
ต้องเดินทางพบปะแฟนๆตามที่ต่างๆแล้วก็อีกหลายประเทศด้วยค่ะ
ดิฉันก็ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรแต่ก็ดูดีไปหมดน่ารักไปหมดเลยนะคะ
ซองเฮเคียวนักแสดงมากฝีมืออันดับต้นๆของเกาหลีใต้ค่ะมีผลงานการแสดงที่โด่งดังมาหลายต่อหลายเรื่องนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นรักนี้ชั่วนิรันดร์ Autumn in My Heart และ Full House ค่ะ
ร่วมแสดงกับลีจุงกินั่นเองนะคะก็ทำให้ทั้งคู่เนี่ยตกหลุมรักกันและก็แต่งงานกันในที่สุด
เมื่อสามสิบเอ็ดตุลาคมปีหกศูนย์นั่นเองนะจ๊ะ
เชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกในดวงใจของใครหลายต่อหลายคนเลยนะคะ